ส่วนเรื่องนี้ค่ะมีคนโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คนที่โพสต์เนี่ยค่ะบอกว่าจะทำยังไงดีจะทำยังไงได้บ้าง
ถ้าหากว่าโดนพ่อแท้ทำร้ายร่างกายแบบคลิปนี้ค่ะ
ผู้ชายนะ คนที่นั่งอยู่เป็นผู้หญิงลูกตัวเองนะครับ
จังหวะตรงนี้นะฮะ นี่นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะดูนะคะคือลูกนั่งอยู่ตามลูกศรสีเหลืองนะ
พ่อคือยืนอยู่แบบนี้นะคะ ลูกใช้โทรศัพท์อยู่พอหันมาดูพ่อ
นี่ค่ะแบบนี้เลยแบบนี้เลย คำถามคือโอ้โหแล้วถ้าโดนพ่อแท้ทำขนาดเนี้ย
จะยังไงจะยังไงลูกแท้ยังโดนแบบนี้แล้วลูกคนอื่นจะโดนขนาดไหน
คนที่โพสต์บอกว่าคนคนนี้เขาคลุกคลีกับเด็กด้วย ใช่ค่ะ จังหวะนี้นะฮะ
นอกจากนี้นะคะมีภาพนิ่งด้วยนะคะโอ้โห มีภาพนิ่งด้วยนะคะ
เป็นภาพนิ่งตาที่มีรอยช้ำอะค่ะ แล้วก็มีข้อความบอกว่า
ต้นเหตุมาจากพ่อ เอาเพื่อนแม่มาเป็นเมียน้อย ลูกด่า
ก็เลยไม่พอใจ แล้วก็เป็นภาพตาโอ้โห ห่อเลือดแดงช้ำแบบนี้เลย
ขอใช้เป็นนามสมมุติค่ะนางเสาเอนะคะอายุสามสิบปี นี่ตาเขา
คือเป็นแบบเป็นห้อเลือดเป็นแบบเลือดเต็มเลยที่ตาขาวกลายเป็นสีเลือดอะ
คือเมื่อกี้นึกว่าแบบเอาสีมาแต่งมาแต้มไม่ใช่นะฮะนี่ตาแบบโอ้โห
บอกว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะคือเธอเนี่ยนะจับได้ว่าพ่อมีชู้
ครับแล้วชู้ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเพื่อนแม่อืมพอ
รู้เรื่องแม่ขอหย่าพ่อไม่ยอมหย่าทางครอบครัวก็เลยพากันไปเปลี่ยนนามสกุล
วันเกิดเรื่องเนี่ยนะคะสามสิบมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
พ่อเนี่ยมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็เรื่องปัญหาในครอบครัวที่เกิดขึ้น
แต่พ่อคุยด้วยอารมณ์ที่โมโหมากสักพักหนึ่งก็เลยเกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายแบบไม่ยั้ง
ตามคลิปที่เห็นไปอะนะคะคือเหมือนกับใช้ด้ามดันรองเท้าอะค่ะ
คุณผู้ชมเวลาใส่รองเท้าแล้วก็มีด้ามนึกออกมา ซ้อม ทุบตีตามใบหน้าตามลำตัว ครับ
แล้วบีบคอด้วยนะคะเธอก็เลยบอกว่าคือพ่อเนี่ยมีอารมณ์โมโหร้าย
แล้วแม่เนี่ยจะเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ตลอด ลูกเนี่ยโดนหนักที่สุดคือครั้งนี้
อืมปกติเนี่ยจะไปลงที่แม่ครับแต่ครั้งเนี้ยลูกโดนหนักสุดเลยนะคะ
คนที่บาดเจ็บนะคะบอกว่าเธอไม่ยอมนะคะตัวเธอเนี่ยที่เป็นลูกเนี่ย
จะเอาเรื่องไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพปากช่อง
แม้ว่าคนก่อเหตุจะเป็นพ่อแท้นะแต่เธอบอกไม่ได้
ทำกับลูกทำกับเธอขนาดนี้เนี่ยมันเกินไปนะคะ อืม
คือเรื่องชีวิตเรื่องปัญหาที่มีเนี่ย
ทางฝั่งพ่อจะชี้แจงยังไงก็ว่ากันไปใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทำร้ายร่างกายลูกแบบนี้
มันก็เป็นสิ่งที่ผิดอยู่ดีนะคะ ถูกต้องฮะทำร้ายร่างกายกันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ